เพราะใต้ฟ้าเมืองไทยยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา
ออกไปดูให้รู้ออกไปสัมผัสสิ่งใหม่
พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ

มาที่ท่าเรือบ้านเพจังหวัดระยอง
แล้วพาตัวเองข้ามเรือไปยังเกาะเสม็ด
เสน่ห์เฉพาะตัวที่ยังคงมีเสียงเรียกนักท่องเที่ยวได้ตลอดกาล
ซึ่งรวมเวลาการเดินทางทั้งหมดของผมนั้น

สิ่งที่ผมเฝ้ารอตั้งแต่เช้ามืดของวันนี้
บนเกาะเสม็ดก็คือแสงแรกของวันใหม่
พระอาทิตย์ดวงโตที่ลอยขึ้นมาจากทะเลครับ
เช้าวันนี้ที่เกาะเสม็ดนะครับเรามากันบริเวณอ่าวลูกโยนครับ
ตรงนี้คืออีกหนึ่งจุดที่สามารถชมพระอาทิตย์ขึ้นได้สวยที่สุดของเกาะเสม็ดนะฮะ
แล้วมาแล้วก็ไม่ผิดหวังจริงครับเพราะสวยมากเลย
นี่ครับบรรยากาศก็ดีมากนะฮะทั้งหาดทรายเสียงคลื่น
รวมถึงมีเกาะนะครับแล้วก็มีสะพานไม้แบบนี้
บรรยากาศโดยรวมตรงนี้นะครับเป็นองค์ประกอบที่สามารถทำให้คุณถ่ายรูปสวยมากๆเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นโขดหินนะครับเป็นสะพานไม้ทางด้านนู้น
คลื่นทะเลตรงนี้นะฮะต้นไม้สวยงามมากห้ามพลาดบริเวณนี้เด็ดขาดครับ

เพลง

ใครที่อยากจะได้บรรยากาศแบบที่เงียบหน่อยมีความไพรเวทนิดนะครับ
เขาก็จะมีห้องพักหลายรูปแบบให้คุณได้เลือกเลยนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นห้องที่เปิดมาแล้วเห็นวิวทะเลทันที
หรือว่าใครที่อยากจะได้ความเงียบหน่อยก็จะมีห้องด้านหลัง
แต่ก็สามารถเปิดออกมาแล้วเห็นทะเลได้เหมือนกันนะครับ

ส่วนพวกเราครับเดี๋ยวเราขออนุญาตเดินทางกันต่อดีกว่า

ความรู้จากตัวจริงเขาหน่อยแล้วกันว่าการควงกระบองไฟ
เขาทำกันยังไง สวัสดีครับพี่ครับ สวัสดีครับ
อนุญาตครับผมนี่กำลังซ้อมอยู่เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ อ๋อพี่ชื่ออะไรครับผม ชื่อตี้ครับ
พิตตี้เป็นแบบทำอาชีพตำกระบองไฟที่นี่เลย ใช่เลยครับ
เล่นกระบองไฟนี่มานานหรือยังครับพี่ เกือบสิบกว่าปีแล้วพี่
สนุกไหมพี่กันที่เราเล่นควงกระบองไฟแบบเนี้ยสนุกครับ สนุกครับ
เวลาเราแสดงอย่างนี้แขกเขาตบมือตบอะไรให้แล้วก็หารายได้อีกต่างหากครับ
คือได้รายได้ด้วยแล้วก็แบบเวลาที่คนตบมือก็เป็นกำลังใจให้เรา ใช่ครับใช่ครับ
การควงกระบองไฟนี่มีกี่แบบ สามแบบครับตอนนี้มีกระบองแบบนี้ครับ
เป็นกระบองกระบองเดียวครับอันนี้ครับผมกระบองเดียวแล้วก็มีโซ
แล้วก็มันมีเป็นผ้าคู่อย่างนี้ครับ ใช่ครับ เป็นผ้าแบบนี้ด้วย
ขอถามพี่ตี้หน่อยแล้วกันครับจุดเริ่มต้นพี่เริ่มมาควงกระบองไฟได้ยังไงครับ
มาทำงานที่นี่เป็นเด็กเสิร์ฟ ครับ แล้วก็ไปดูที่บาร์ข้างนอกเขา
เขาเห็นเขาเล่นกระบองไฟก็เลยชอบชอบแล้วก็มาซ้อมซ้อมกระบองเปล่าครับ
สองสามปีก่อนจะมาเป็นนะครับ ตอนแรกๆจำได้ไหมพี่
ตอนที่เราหัดใหม่ใหม่นี้มันยากง่ายยังไง ยากครับก็ยาก
ท่าทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูนะฮะ ครับผม
ขอบคุณครับผม

ถ้าอย่างนั้นคนที่ไม่เคยจับกระบองแบบผมนี่

ผมเอาจริงครับผมขออนุญาตถอดเสื้อนะฮะ

แล้วก็เอาเอาไปนี่กลับมาอย่างนี้
แล้วก็ม้วนม้วนมาอย่างนี้ครับครับ

วันนี้เราจะมาดูส่วนที่ยากที่สุด

เนี่ยเหรอ ใช่ครับ

ตอนที่พี่ควงนี่พี่คิดเรื่องอะไรอยู่ครับ

ใครก็ตบมือเราก็มีกำลังใจอีกควงครับ

ที่สามารถทำให้ทุกคนมีความสุขจากการโชว์ของพี่ ครับ
ขนลุกนะเอาจริงแล้วมันคือเรามองที่ความสวยงามเฉยเวลาที่เราเห็นรูปถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงแล้วเนี่ยมันมีเรื่องของความภูมิใจความคิดสร้างสรรค์ของเขาที่เขาพยายามถ่ายทอดเพื่อให้ทุกคนมีความสุขจากการแสดงของเขาจริงๆนะฮะ
สุดยอดมากมากเลยครับพี่ครับวันนี้ขอบคุณพี่ตี้มากมากนะฮะถ้าเราอยากมาดูพี่ตี้เนี่ยมาดูได้ที่ไหนครับ
ที่ลิมาโคโคครับลิมาโคโครีสอร์ทเลยครับสองวันนะครับศุกร์กับวันเสาร์
วันศุกร์กับวันเสาร์นี้ได้เจอพี่แน่นอนทีมพี่มีกี่คนครับ มีสี่คนครับ
ปกติเราโชว์ทุ่มครึ่งนะครับ ก็สามารถมาดินเนอร์ที่นี่ได้นะครับ
ได้ชมโชว์จากพิตตี้แล้วก็เพื่อนด้วยนะครับ
วันนี้สุดยอดมากขอบคุณพี่ตี้มาก ครับขอบคุณครับ.
ครับขอบคุณครับ ครับ เดี๋ยวเจอกันตอนคืนนี้ครับ
คืนนี้เดี๋ยวเราได้ดูด้วย ใช่ครับ
มาถึงเกาะเสม็ดนะครับในจุดที่พระอาทิตย์ตกสวยที่สุดแบบนี้นะฮะ
ก็ต้องขออนุญาตจัดเต็มกับดินเนอร์แบบนี้ครับแต่ละอย่างนะฮะ
น่าทานมากมากเลยนะฮะไล่มาตั้งแต่ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
แฮชบราวนะครับ ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนนะฮะ
ทางด้านนี้จะเป็นเสือร้องไห้ และนี่ครับเมนูยอดฮิตครับ
ปลากระพงทอดน้ำปลา นี่ครับสีน่าทานมากมากนะฮะ
ข้าวผัดเสม็ดไปเอย่านะครับยำตะไคร้ครับผม
ด้วยนะฮะเรียกได้ว่าใครที่อยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้นะครับ
ดินเนอร์กับนี่ฮะมองไปทางขวาของผมนะครับ
พระอาทิตย์ตกสวยมากมากต้องมาที่นี่ครับ

ตอนนี้ได้เวลาแล้วนะฮะที่พี่ตรีและคณะออกมาโชว์กระบองไฟแบบนี้นะครับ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

ได้พบว่าการมาเที่ยวที่เกาะเสม็ด

ยังมีเรื่องราวอีกมากมายที่น่าค้นหา

พบปะเรื่องราวและผู้คนที่น่าสนใจ
ในโอ้โหไทยแลนด์ โอ้โหแจกเลย ร่วมสนุกกันง่ายๆ ได้ของราง

กดไลค์เพจ กดแชร์คำถาม
และตอบแสดงความคิดเห็นใต้โพสต์

แล้วอย่าลืมตั้งค่าเป็นสาธารณะ
ใครตอบถูกพร้อมแสดงความคิดเห็นโดนใจทีมงาน

และ
สวัสดี